คุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่ที่เราเล่าข่าวกรณีของไฮโซลูกนัด
ที่รับคำท้าสสิระนะฮะ
แล้วก็บอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปดักเจอสสิระเลย
จะไปเก็บเงินเอามาเลยล้านหนึ่ง
จะไปเก็บเงินจากสสิระนะครับ
ทีนี้อย่างที่บอกไปไฮโซลูกนัดไปสภาจริง
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ไปทำข่าวและนี่ครับคนที่มาเนี่ยนะฮะถือร่มอยู่ก็คือไฮโซลูกนัดนะครับทีมข่าวได้สัมภาษณ์
บอกว่าไฮโซลูกนัดพร้อมจะมาเก็บเงินนายศิระใช่ไหม

นี่แล้วพร้อมให้สื่อมวลชนเลยพิสูจน์เลย

แล้วก็จะมาเจอศิระบอกว่าศิระ
ไปเราจูงมือกันไปหาหมอก็ได้ให้ศิระเลือกหมอมา
เดี๋ยวให้หมอมาพิสูจน์ซิว่าผมตาบอดจริงหรือไม่
ดังนั้นมีเสียงของไฮโซลูกนัด
เราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงไฮโซลูกนัดกันนะฮะ

มีการตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อวานออกรายการ
แล้วตากระพริบเวลานิ้วใกล้กับดวงตา
ตากระพริบเวลาก็ตาผมกระพริบได้ปกติ

แบบคือไอ้นี่ได้อยู่แต่ว่ามันคือมันยังไม่ดีมาก
ผมยังจะแบบเอ๊ะมาไม่ได้

ถ้าผมเห็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมยินดีจ่ายล้านห้าเป็น สิบห้า
ล้านผมอยากได้ผมอยากได้ ผมอยากได้การมองเห็นกลับคืนมาอยู่แล้ว
แล้วผมผมอยากจะต่อแหลแล้วก็กลับมาได้มองเห็นเหมือนเดิม
แล้วจ่ายสิบล้านให้ประชาชนไปไปใช้ซื้อกับข้าวกินมาก
ล้านผมก็จะเอา
นี่แหละฮะก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของไฮโซลูกนัดนะครับ
ทีนี้นักข่าวก็ต้องรอแล้วว่าไฮโซลูกนัด
วันนี้จะได้เจอนายศิราเจนจาคะจริงหรือเปล่า
เพราะนายศิระเขาเลื่อนนัดเหมือนกัน

หลังจากที่มีการประชุมสภาเสร็จในวันอื่น

ก็รอติดตามกันนะฮะ ค่ะ